สวัสดีครับกีฬาในช่วงเที่ยงวันนี้นะครับ
เราเริ่มต้นกันที่การติดตามเชียร์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ
เพราะว่าในรอบแปดทีมสุดท้ายเราเจอศึกหนักกับอีรานนะครับ
ความพร้อมล่าสุดทางกฤษฎาวงแก้วก็เน้นย้ำนะครับเรื่องของสมาธิการควบคุมอารมณ์
พาทีมแพ้อิราณไป สี่ต่อ สิบ จริงๆเล่นสูสีแล้วไทยเนี่ยเล่นดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับในรายการนั้น
แต่ว่าจุดเปลี่ยนคือการที่กิจสดา ไปโดนใบแดงจากอารมณ์ร้อนนะครับแล้วก็แพ้ในที่สุด
ซึ่งก็จะพยายามตั้งสมาธิแล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้ดีครับ
ก็เกมวันนั้นก็มันเป็นเกมที่ดีนะที่ผมเจอเขา สิบสอง นาทีแรก
ที่เราเล่นเราก็นำสองประตูต่อหนึ่งแต่ผมก็มาหัวเสีย
ก็พรุ่งนี้เราก็เล่นให้เหมือนแมตช์จริงครับที่เราเจอเขา
เราจะวิ่งจะฟัดเราจะสู้เพื่อเอาชัยชนะให้ได้ครับ
ไทยก็เคยได้รองแชมป์เอเชียสองสมัยนะครับในปีสองพัน
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพแพ้อิราณไปศูนย์ต่อสี่นัดชิง
ญี่ปุ่นไปหนึ่งต่อหกการพบกันกับอิหร่านครับยี่สิบเอ็ดครั้งเราชนะสามอิหร่านชนะสิบสี่เสมอสี่นัดไทยยิงได้ห้าสิบหกลูกแล้วก็อิหร่านยิงได้หนึ่งร้อยหนึ่งลูกนะครับ
วันนี้ทีมไทยจะพบกับอีรานเวลาบ่ายสามตามเวลาไทยในการแข่งขันรอบแปดทีมของฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย
แข่งพร้อมกับอีกหนึ่งคู่คือเลบานอนกับทางอีรักษ์นะครับ
ส่วนเวลาหกโมงเย็นมีญี่ปุ่นพบกับบาเรนแล้วก็เวียดนามครับจะพบกับทางอุซเบกิสถานครับ